มีอาชีพรับจ้างฮิ้วอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นรายการ
มีอาชีพรับจ้างฮิ้วก็คือฮิ้วสินค้า จากประเทศไทยไปที่เกาหลี
เธอบอกว่าต้องขอโทษลูกค้าล็อตนี้ด้วยนะ
เพราะว่ามันเกิดเหตุด่วนเหตุกระทันหันจริง

เพราะว่าระหว่างที่เธอกำลังจะหิ้วของไปเกาหลีเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเธอไปเห็นกระปุกครีมที่มันเลอะออกมา

เธอก็เลยเอามีดกรีดดูปรากฏว่าข้างในเป็นยาบ้า
แล้วพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเธอก็บอกว่า
รีบติดต่อให้วินมอเตอร์ไซค์ที่มาส่งเนี่ยรับของคืนไป
กลัวว่าถ้าเกิดว่าเก็บเอาไว้อาจจะโดน
เรื่องของการมียาเสพติดไว้ในครอบครองก็เป็นไปได้เนี่ยนะคะ
ผู้นี้ก็คือคุณวรังคณาคุณานุวัฒน์
เธอได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเตือนเป็นอุทาหรณ์
มีการโพสต์เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา

วิวนี้เกิดเหตุขัดข้องด่วนต้องขออภัยลูกค้าทุกคน
เหตุเกิดเพราะมีคนไทยคนหนึ่งส่งยาบ้า
ไส้ครีมมาในกระปุกที่จะฝากฮิ้วไปเกาหลี
โชคดีที่ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง
ทำให้ของฮิ้วรอบนี้เสียหายหลายอย่าง
กราบขอโทษลูกค้าทุกคนในรอบนี้ด้วย
หากโดนตรวจเจอคนฮิ้วต้องติดคุกหรือห้ามเข้าประเทศอีกเลย
ซึ่งชีวิตคนหนึ่งจะต้องถูกทำลายโดยไม่รู้อะไรเลย
ฝากถึงลูกค้าด้วยค่ะก่อนทำ
อะไรคิดดีๆคิด อย่าคิดตื้นๆให้คิดถึงผลกระทบต่อคนอื่นด้วย หลังโพสต์แน่นอนนะคะ
เห็นด้วยกับคุณวรังคณาบอกว่าคนที่จะ
ไปจ้างเธอหิ้วของไปต่างประเทศเนี่ย
ก็ควรที่จะคิดเยอะอย่าคิดตื้น
อีกส่วนหนึ่งมันเป็นกระแสดราม่าออกมาค่ะ
เขาบอกว่าเอ๊ะคุณวรังคณา
ชอบแอบเปิดดูสินค้าที่จะฝากฮิ้วแบบนี้
ทุกครั้งเรื่อยไปเลยเหรอ
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนะฝากของไปให้ญาติบ้าง
ลูกค้าบ้างที่เกาหลีใต้เนี่ยสรุปแล้วถ้าคุณสงสัยอะไร
คุณก็จะแงะดูเลยเหรอเปิดดูเลยเหรอ
มันเป็นเรื่องของมารยาทคือเราอุตส่าห์ไว้ใจคุณ
แล้วเหตุฉะไหนเล่าคุณถึงไปกรีดแล้วไปเปิดดูข้างใน
แต่เอาล่ะอีกมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจคุณวรังคณาด้วยนะ
ก็เพราะว่ามันแขวนอยู่บนเส้นได้อาชีพของตัวเองเนี่ยนะคะ
ส่วนที่คุณวรังคณาไปรู้ว่าข้างในมันมียาบ้ารู้เพราะอะไร
บอกว่าคือตอนที่รับสินค้ามาจากมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะคะ
เห็นครีมมันเลอะออกมาจากกระปุก
เวลากระปุกมันจะเป็นลักษณะของการหมุนใช่ไหม
มันมีครีมเลอะอยู่รอบกระปุก
เธอก็เอามาเช็ดเตรียมที่จะแพ็คใส่กระเป๋า
แต่ทีนี้กลิ่นมันออกมาจากกระปุก
เขาบอกว่ากลิ่นมันเพี้ยนไปนะ

ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะ

กลิ่นของยาบ้าจะมีลักษณะเฉพาะ
คือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยไปดมเนี่ย
ก็จะรู้เลยว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นปกติ

ไม่เคยได้กินแบบนี้มาก่อนเลยคือมันแปลกไปเลยเนี่ยนะคะ
จากนั้นเธอก็เลยตัดสินใจแกะออกดูเจอทิชชู่อยู่ในครีม
แล้วพอแกะทิชชู่ออกมาเอ้าในนั้นมันมียาบ้าเกือบ หนึ่งพัน เม็ดเท่านั้นแหละค่ะ
เธอก็รีบเอามือถือมาหาเบอร์โทรศัพท์ของรถจักรยานยนต์
ซึ่งเป็นวินที่เขาเอามาส่งให้เรียกมาพี่พี่กลับมา
แล้วเอากระปุกนี้กลับไปคืนเจ้าของที่เขาฝากฮิ้วเลยนะ
โดยพยายามทำให้เหมือนตนเองไม่รู้ว่าข้างในมียาบ้า
คือบอกแค่ว่าเอาไปส่งคืนคนที่ฝากมาไม่ได้บอกว่าข้างในมีอะไร
และที่ไม่ไปแจ้งความตอนแรกเพราะกลัวจะถูกแจ้งข้อหาว่าเมียบ้าไว้ในครอบครอง
ที่ทำเนียนที่ไม่อยากให้วินมอเตอร์ไซค์ที่มารับรู้ว่าข้างในมียาบ้าก็แน่นอนนะคะ
ถ้าเกิดว่าเขารู้เขาอาจจะไม่ส่งกลับคืนให้ก็ได้
เพราะว่าวินมอเตอร์ไซค์เองก็อาจจะกลัวว่าอาจจะโดนข้อหาคือมียาบ้าไว้ในครอบครองเช่นเดียวกันเนี่ยนะคะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเธอไม่ใช่เจ้าของยาบ้าน หนึ่งพัน เม็ดและไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาหลอกลวงใคร
สรุปสุดท้ายแล้วคุณวรังคณาตัดสินใจไปแจ้งความก็คือการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
และให้การพิสูจน์ความจริงเนี่ยเป็นเรื่องของตำรวจในการดำเนินคดีหลังจากนี้ไป
ทีนี้พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกหนึ่งหน่วยงานที่แน่นอนนะคะว่าเป็นแม่งานโดยตรง
ก็คือตำรวจปรับรามยาเสพติดค่ะ
นักข่าวของเราโทรไปสอบถามพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ว่าท่านทราบเรื่องหรือยังท่านรู้เรื่องหรือยัง
พลตำรวจโทสมหมายบอกว่าเตรียมที่จะตรวจสอบว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหรือไม่
หรือเป็นเรื่องที่กุขึ้นมาถ้าคนโพสต์เนี่ยกุเรื่องขึ้นมาแน่นอนนะคะว่าจะต้องถูกดำเนินคดี
คือมีข้อหาข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองแต่หากไม่ใช่เจ้าของยาบ้าอันนี้
พลตำรวจโทสมหมายท่านบอกว่าจะต้องมีการพิสูจน์ต่อไปว่าไอ้ยาบ้าที่เจอเนี่ย
มาจากไหนเป็นของใครอันนี้จะต้องพิสูจน์ต่อให้ได้นะคะ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกสิงห์สิงเดชผู้กำกับการสนคันนายาว
เมื่อคืนนี้ก็คือคุณวรังคณาเนี่ยได้เดินทางมาที่สอนอแล้วนะ
มีการลงบันทึกประจำวันไว้เพียงอย่างเดียว
ทางพนักงานสอบสวนยังไม่ได้มีการสอบปากคำอย่างละเอียด
ทราบเพียงว่ามีคนมาจ้างหวานให้ฮิ้วครีม
ไปฝากให้คนที่ประเทศเกาหลี
แต่ผู้เสียหายเองก็คือคุณวรังคณางเนี่ย
ได้อ้างกับพนักงานสอบสวนว่า
ก็คือตอนที่มีการสอบปากคำนะ
พนักงานสอบสวนเขาก็พยายามที่จะสอบปากคำว่า
เอ๊ะใครเป็นผู้มาส่งแล้วครีมเป็นของใคร
คุณวรังคณางบอกว่าตรงนี้ไม่มีข้อมูล
ไม่มีที่อยู่ของผู้ฝากไม่มีชื่อของผู้ฝาก
และไม่มีที่อยู่และชื่อของผู้รับด้วย
เนื่องจากว่าการรับส่งของมีการรับส่งผ่านวินมอเตอร์ไซค
ที่มารับที่หน้าบ้านเท่านั้น
คุณวรังคณางเธอก็เลยบอกว่าเธอก็เลยไม่รู้ที่มาที่ไปของครีมนี้
เนี่ยนะคะ ส่วนเรื่องของการคลี่คลายคดีก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องยาก

ไม่กล้าที่จะเก็บยาเสพติดไว้ในตัว
เพราะกลัวถูกแจ้งข้อหาคือมียาเสพติดไว้ในครอบครอง
ตำรวจก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นงานยากแล้ว
เพราะตอนนี้ของกลางก็ไม่มีที่จะใช้ในการตรวจสอบ

ถือว่านางวรังคณามีความบริสุทธิ์ใจที่เห็นความผิดปกติ

อยากจะบอกกับคนที่มีอาชีพนี้
ก็คือรับฮิ้วสินค้ารับฮิ้วของบอกว่า
หากมีการรับจ้างสิ่งขนสิ่งของผิดกฎหมาย
ให้รีบแจ้งตำรวจแล้วก็นำของกลางให้ตำรวจมาตรวจสอบก่อน
คืออย่าทำแบบคุณวรคณาคือกลัวความผิดแล้วก็รีบส่งกลับ
ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันผิดปกติเนี่ย
ให้เอาไปแจ้งความหรือลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจในจุดเกิดเหตุ

ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกดำเนินคดี
บอกว่าจะต้องมีการเร่งรัดให้ตำรวจสืบสวน
ติดต่อคุณวรังคณา
ให้กลับเข้ามาให้ปากคำอีกรอบ

นะคะ คือถ้าในทางกฎหมาย
ถ้าไม่มีของกลางเนี่ยครับมันก็ลำบาก
เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีของกลางพิสูจน์

นะครับ เพราะถ้าคุณให้เขาคืนไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีของกลางที่มาตรวจพิสูจน์
แต่อย่างไรก็ตามเราก็มีอำนาจในการสืบสวน
สืบสวนว่ามันมีขบวนการส่งยาเสพติดจริงหรือไม่นะครับ
มีกล้องวงจรปิดและอีกอะไรอีกหลายอย่าง

บุคคลดังกล่าวนะครับซึ่งเราก็ดำเนินการอยู่ครับ
ผู้กำกับสนคันนายาวบอกว่าตอนนี้ให้น้ำหนักไว้สองประเด็น
คือกรณีแรกก็คือคุณวรังคณาไม่รู้จริงว่าตัวเองถูกหลอก
ให้ว่าจ้างขนยาเสพติดตามที่ถูกกล่าวอ้าง
กับอีกประเด็นก็คือคุณวรังคณาแต่งเรื่องกุเรื่องขึ้นมาเอง
แต่เอาล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะจะต้องให้พนักงานสืบสวนเนี่ย
ทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดไปดูเรื่องของเส้นทางการรับส่งของ
วินมอเตอร์ไซค์มารับของเพื่อตรวจสอบว่าเอามาจากใครอันนี้หนึ่ง
และจะต้องไปตรวจสอบต่อว่า ของที่อยู่ในห่อเนี่ยเป็นยาเสพติด
ตามคำกล่าวอ้างจริงหรือเปล่าซึ่งเรื่องทั้งหมดยอมรับว่า
ตอนนี้เนี่ยไม่มีความชัดเจนใดๆเลยต้องรอทางผู้เสียหายมาให้ข้อมูล
อย่างละเอียดอีกครั้งเอาละค่ะย้ำกับคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ใครที่มีอาชีพเป็นนักฮิ้วรับจ้างฮิ้วของไปต่างประเทศ
กลับเข้ามาในประเทศก็ดีต้องพยายามที่จะตรวจสอบสินค้า
ถ้าเกิดว่าสินค้าตรวจสอบไม่ได้ก็แน่นอนล่ะอย่างน้อยเนี่ย
ต้องรู้ที่มาที่ไปของสินค้าเหล่านั้นว่าคุณรับมาจากใครแล้วปลายทางเนี่ยจะเอาส่งใคร ขอบัตรประชาชนขอถ่ายบัตรประชาชนคนที่เป็นล